ที่จังหวัดชนบุรีก็มีคนดวงดีเขาไปซื้อหอยโจงโดงมากินกับสามี
กินไปกินมากัดไปกัดมากรวบ ไม่ใช่ฟันแตกแต่ไปเจอกับมุกลักษณะน่าจะเป็นมุกเมโลค่ะ โอ้ฟันแตก
เอาสิ โอ้โหไม่ใช่ฟันแตกแน่นอนจ้าลมขนาดนี้
สาวผู้โชคดีคนนี้คือคุณเทวาลีศรีต้นวงอายุสามสิบสามปีนะคะ
คือเธอเนี่ยอยู่ที่บ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ดทับหกหมู่หกนะคะอยู่ที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
โชว์ให้ดูแบบนี้เลยจ้านี่คือไข่มุกเมโลเม็ดสีส้มหนึ่งเม็ด
คุณดูอะมันมีความวาวด้วยนะ สวยนะ สวยนะ
เนี่ยขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณหนึ่งเซนติเมตรได้
เอามาให้ผู้สื่อข่าวได้ดูโอ้โหตื่นเต้นด้วยเธอบอกงี้ ค่ะ
ไปจ่ายตลาดซื้อกับข้าวซื้อส้มตำซื้อหอยกระจงโดงเนี่ยมา
แล้วมาถึงบ้านก็มาล้างทำความสะอาดแล้วไปลวก

ร่อยกันทีเดียวเชียวเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับ
จู่สามีกัดไปเจอบางอย่างที่อยู่ในเนื้อหอย

ปรากฏว่าโอ้โหดูข่าวมาบ่อยอะ
จำได้ลักษณะแบบนี้มันคือมุกเมโลนี่นะ

ก็เลยเอาไปล้างน้ำดูสิ
ล้างเสร็จแล้วก็มาดูเก็บใส่กล่องเอาไว้
จริงก็ยังไม่รู้ยังไม่ได้ตรวจสอบนะคะ
นี่คือมุกเมโลของจริงหรือไม่
แต่เขาบอกว่าส่วนตัวตื่นเต้นแล้วดีใจมาก
ที่ตัวเองไปเจอแล้วก็มีมุกเมโลนี้เก็บไว้ในครอบครอง
เดี๋ยวหลังจากนี้จะนำไข่มุกอันนี้นะ
ที่ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมเนี่ยนะ
หรือเป็นเม็ดอะไรไปให้ผู้เชี่ยวชาญทำการตรวจสอบ

ใช่เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเป็นไข่มุกจริงเขาก็จะออกใบเซอร์ทิฟิเขตมาให้

ได้ไปเซอร์มาใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าตัวเขายืนยันว่าไม่ขายนะคะ
เพราะเขาจะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก
ในร้อยหนึ่งในพันหนึ่งในล้านเหมือนกันนะ

ถ้าคุณชนะอยากโชคดีคุณไปกว้านซื้อหอยมา
แต่ต้องถามไงซื้อตลาดไหนแล้วซื้อกับแม่ค้าคนไหนซื้อเจ้าไหน
แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าซื้อที่นี่แล้วไปซื้อที่นี่จะมีอีก

คุณยังเหมาไม่ทั่วประเทศอีกเหรอ?
เดี๋ยวรอรอไปตลาดกับน้องใบตอง